ต่ออีกเรื่องเพลินละกันเป็นเรื่องงานบุญ
ช่วงนี้งานกระถิ่นเขาฮิตกันเหลือเกินนะคะ
นี่เลยไปกับสองสาวดอกอ้อทุ่งทองก้านตองทุ่งเงินคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ได้ไปธรรมดาจับมือกันไปเลยนะ
จับแน่นไปเลยไปทำบุญกระถิ่นค่ะ
โดยทั้งคู่เนี่ยนะเดินทางไปทำบุญกระถิ่นที่วัดใหม่สูงอุดม
แล้วก็วัดป่าจันทรวารีค่ะจังหวัดศรีสะเกดบ้านค่อยเอง
และต้องบอกนะคะว่าเป็นการที่แบบนักร้องเนี่ยนะเดินทางไปร่วมงานบุญเนี่ย
ไปเฉยมันบ่ได้จริง
มันต้องมีการโชว์เสียงร้องกันสักน้อยนะคะ
ให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงานอีกด้วยคุณผู้ชม
ดูซะก่อนบรรยากาศมันสนุกสนานขนาดไหนนะคะ

เรียกว่าไม่ให้เสียทีนะคะที่เป็นนักร้องจริง
ผัดกันร้องคนละเพลงสองเพลงสร้างสีสัน
มอบความสนุกสนานให้กับชาวบ้านแบบจัดเต็ม
คุณพลอยมีเพลงอะไรไปฝากถึงชาวบ้านไหมคะ?

เออนะคะถนัดลำอย่างเดียวเนาะดีกว่าเราเออนะคะ
คุณผู้ชมบอกเลยว่าร้องไปเดินรับบริจาคเงินจากชาวบ้านไป
ทั้งบุญอิ่มทั้งความสุขจริง
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมนะไปดูความม่วนซื่นนี้กันนิดนึงค่ะ

การแกงโหล
พี่พลอยลำอีกพี่พลอยลำอ้าวพี่พลอยลำ
นิ้วก้อยจะเป็นตะคิวแล้วจ้า
มันดูเกร็งยังไงไม่รู้พี่พลอยนะ

กว่าคุณผู้ชม มันช่างสมกับเป็นงานบุญจริงๆนะ พี่ดอกอ้อแล้วก็พี่ก้านตองคุณผู้ชม
ครั้งหน้าเนี่ยก็จะไปมอบความสุขร่วมงานกระถิ่นที่วัดไหนเนี่ยบอกบันเทิงไทยรัฐนิดนึง
เดี๋ยวจะตามไปเก็บภาพแบบม่วนอย่างนี้มาฝากกันด้วยอะและแน่นอนค่ะ
หลายคนก็อยากรู้ว่ายอดกระถินล่ะจ๊ะมันได้เท่าไหร่กันพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ต้องห่วงค่ะดิฉันมีมาฝากแน่นอน
วัดแรกที่ไปการโฟกัสเลยจากที่ตัวเลขได้ยอดกฐินคือ ห้าแสนสามหมื่นเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาทค่ะ
ส่วนวัดที่สองค่ะยอดก็คือ สี่แสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบสาม บาทคุณผู้ชม
สุดยอดเลยนะเราให้โฟกัสที่เก้าแปดเจ็ดและแปดห้าสามเป็นสามตัวหลังกันไป
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบสับสนนิดนึง
รออะไรคุณผู้ชมค่ะยกมือพระนมขึ้นมาแล้วกล่าวว่าอนุโมทนาสาธุ

ไหนก็ยกมือขึ้นมาก มาจดเลขด้วย ลัวไม่ได้บุญไง
เลขยอดกระถิ่นเมื่อสักครู่
จบเบรกกว่าจะโฆษณาเนี่ยโอ้เต็มแขนหมดเลย